ที่จังหวัดมหาสารคามชาวบ้านแห่มาขอโชคขอลาบจาก
ตาไม้ใต้ต้นแผ่บารมี
เลยอะตาขาวเชีย

เนี่ยฮะใต้ต้นแผ่บรมีที่ตำบลท่าขอนยางอำเภอกันทรวิชัย
จังหวัดมหาสารคาม
โอ้โหปูดบวมอย่างนี้เลยเหรอ

บริเวณตรงนี้เนี่ยต้นไม้ตรงนี้ตั้งอยู่ข้าง
ข้างอาคารจอดรถข้างหอพักที่ชาวบ้านเขาพากันมา
เอาพวงมาลัยดอกไม้ทูบเทียนมากราบไหว้พร้อมกับอะไร
ผ้าเจ็ดสี ไม่มี มณีเจ็ดแสงนะมันละครมณีเจ็ดแสงไม่ต้องมา
ผมติดละครไงช่วงนั้น จากวงด้วย
การนำแป้งมาทาถูทาถูมันเป็นความเชื่อของเขานะคุณผู้ชมนะ
เพราะว่ามีคนมาขอโชคขอลาบแล้วถูกรางวัลเมื่องวด
ที่ผ่านมาสิบหกมิถุนาที่ผ่านมานี่เอง

ชาวบ้านเขาขับรถผ่านมาบางคืนเขาเล่าให้ฟังอย่างนี้น้องใบตอง

ไม่รู้มาจากไหนมานั่งอยู่ใต้ต้นแผ่บารมีต้นนี้
แล้วชาวบ้านเขาก็เชื่อว่าเฮ้ยอาจจะเป็นวิญญงวิญญาณนางไม้หรือเปล่าไง
หลายคนเจอปั๊บไม่ได้กลัวหรอกตั้งใจเลย มาขอโชคขอลาบ ค่ะ
สุดท้ายได้ตามนั้นเฉยเลยฮะหนึ่ง ในนั้นคือคุณจ็อกกี้ อุ๊ย
จ๊อกกี้เล่าให้ฟังบอกว่าตัวเขาน่ะเห็นนะสามตัวเป๊ะ
โอ้โห ไอ้สามโตสามตัวที่ว่าไม่รู้เหมือนกันมันตัวอะไรนะ
เป็นมดเป็นอะไรที่เดินใส่อยู่หรือเปล่า
นั่นไงแล้วเขาบอกว่างวดที่ผ่านมาเขานี่แหละ

ขอแสดงตัวให้รู้ว่าเป็นคนที่ถูกรางวัล
สลากกินแบ่งรัฐบาลสองใบนะจ๊ะ
จ้ะ อ่าแล้วเขาบอกว่ารอบเนี้ยถ้าถูกอีกแล้วก็
เดี๋ยวจะเอาน้ำแดงมาถวายแบบเต็มคาราเบล

คุณแก้วภูวันปาวมณีวงบอกว่าเธอเดินผ่าน

ต้นแผ่บารมีเนี่ยก็เหมือนกับทำให้เธอน่ะถูกรางวัลซะอย่างนั้น
เพราะว่าถูกรางวัลเลขท้ายสองตัวในงวดที่ผ่านมาเช่นกัน

น้ำดงน้ำแดงเอาที่หวานแบบหวานที่สุด

แล้วถ้าถูกรางวัลตามนั้นจริงทั้งสองคนนะ

หรือเป็นน้ำแดงหวานน้อยมีไหม อุ้ยทำไมมัน
ก็เห็นส่วนใหญ่สาวๆเวลาไปสั่งเครื่องดงเครื่องดื่มให้หวานน้อย รู้ใจสาวๆอีกแล้วเราอะรู้ดี อยากเดินผ่านตรงนี้แล้วได้
ของพี่เขาเหมือนกันนะ เขาแค่เดินผ่านได้โชคเลย
ที่ฉันผ่านผ่านก็ไม่ได้สักที